ไทยรัฐนิวโชว์เราตรวจสอบชัดเจนนะครับ
ก็เหมือนที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้พาดหัวข่าว
ฉบับที่จะวางแผงเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ
ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติหมายจับ
นายชัยพลวิพาลุงพลเรียบร้อยแล้ว

ในคดีซ่อนอำพลางศพน้องชมพู่นะฮะ
ทำร้ายน้องชมพู่จนเสียชีวิตนะครับ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย

ขอรับเป็นทนายคดีเกี่ยวกับน้องชมพู่ให้กับลุงพล

ทนายตั้มบอกว่าพรุ่งนี้สิบโมงเช้า
จะแถลงข่าวสิบนาฬิกา
แต่แถลงที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้จะแจ้งอีกทีนึง

เกี่ยวกับเรื่องของลุงพลที่
วันนี้สารอนุมัติหมายจับในวันนี้ประมาณอย่างนี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมถามถึงหมอปลาค่ะ ครับ
เพราะว่าข่าวเรื่องของคดีของน้องชมพู่เนี่ย

เริ่มต้นหมอปลาก็อยู่เคียงข้างลุงพล

ก่อนอื่นก็ขอแสดงความดีใจ

ที่เขาต้องการว่าใครเป็นคนให้น้องเสียชีวิตนะครับ อืม ครับ

แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพบตรนะฮะ
ที่สามารถออกหมายจับคนที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตได้ครับ
ขอแสดงความอย่างทราบซึ้งอย่างทราบซึ้งและดีใจแทนคนทุกคน
ที่อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตครับ
ก็คงจะฝากอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะไม่ได้ไปยุ่งกันตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วครับ
หมอปลาหมอปลาก่อนหน้านี้เนี่ยหมอปลาก่อนที่จะ แยกย้ายออกมาจากลุงพลเนี่ยนะ
หมอปลาก็เป็นคนหนึ่งที่ยืนยันมาตลอดว่าโอ้ลุงพลไม่ทำร้ายน้องชมพู่หรอก

วันนี้เนี่ยหมอปลารู้สึกยังไงเกี่ยวกับ พอหมายจับออกมาคดีมันชัดเจนมาตรงนี้

ผมมีผมมีเวลาประมาณสามสี่นาทีเท่านั้นนะหมอปลานะเวลาผมจะหมด
เข้าใจ พี่ก็ต่อเวลาไปเลย
พี่ผมขออธิบายถึงว่าวันที่ผมลงไปหมู่บ้านกกอกผมเห็นเขานอนอยู่ในเปรย์
ภาพที่นอนสเปนเป็นภาพที่เขาไม่มีใครแม้แต่คนเดียวนะ
แล้วเขาก็พาผมไปขึ้นไปบนเขาพอขึ้นไปบนเขาปั๊บเขาก็เดินผ่านบ้านให้ชมพู่เขาเดินก้มหน้า
เดินก้มหน้าเลยผมต้องให้เมียผมเดินตามเขาไป

คือตอนนั้นเราคิดอย่างเดียวว่าเขาไม่มีใครขนาดนี้เหรอนั่นเราถึงอยู่เคียงข้างเขานะ
แต่พอมาถึงระยะเวลาหนึ่งมันก็มีข้อสงสัยหลายอย่าง
อย่างอาทิเช่นเราไปติดกล้องให้เขาเขากลับว่าเราไปดักฟังเสียงเขา
แล้วเขาเจออุปกรณ์เครื่องดักฟังในรถเขาก็คิดว่ามันเป็นของผมทั้งทั้งที่มันไม่ใช่ของผม
แล้วผมก็เคยถามตัวเองว่าเฮ้ยถ้าคนเรามันไม่ทำผิดอะไรทำไมมันต้องระแวงคนใกล้ตัวกันด้วย
นี่คือเหตุผลหลักที่ถามว่าทำไมเราต้องถอยออกมา
และประเด็นอีกประเด็นหนึ่งวันที่เมียผมเสียใจน่ะเราได้นัดจากคนทั้งสองคนเพื่อไปเจอเขา
ซึ่งคนสองคนนี้ ก็เป็นพยานที่เห็นเขา ซึ่งบุคคลอีกคนหนึ่งบอกว่า บอกเมียผมว่าเขาไม่กล้ามาเจอผมบอก
และมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆเขาไม่กล้ามาเจอเมีย ผมเพราะเมีย เราจะพาไปเจอบุคคลนี้เพื่อยืนยันตัวเขาอืม ครับ
หมอปลาหมอปลาลึกแล้วเนี่ย คิดว่ามีคนอื่นอีกไหมหรือว่าลุงพลคนเดียว
ผมว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีแค่เขาคนเดียวก็ต้องดูกันไปว่าเขาเคยบอกว่าถ้าหวยออกที่เขา
เขาจะแฉให้หมดก็ต้องคอยดูนะพี่ อืมค่ะ แต่แต่แต่พี่ผมก็ยังเชื่อว่า เขาก็จะไม่ยอมรับ
ปฏิเสธข้อหาประมาณอย่างนั้นอันนี้เป็นสิทธิ์นะแต่
เขาเป็นสิทธิ์ผู้ต้องหานะ ถ้าเขาอืม
เขาปฏิเสธอยู่แล้วแม้กระทั่งการทำร้ายนักของนักข่าวมันชัดเจนเขาก็ยังปฏิเสธ
เข้าใจเดี๋ยวรอตามต่อวันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณหมอปลานะคะ
เวลาหมดจริงหมอปลาขอบพระคุณนะครับ ค่ะ มีโอกาสพูดคุยสอบถามกันใหม่นะครับ
แล้วก็ทุกท่านนะฮะคดีของน้องชมพู่ณขณะนี้เนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับติดตามกับเรานี่แหละไทยรัฐทีวีในทุกช่วงข่าวนะครับ
ไทยรัฐหนังสือพิมพ์พรุ่งนี้เช้านะฮะท่านไปซื้อที่แผงได้เลยอยากอ่านรายละเอียด
ไทยรัฐออนไลน์ก็มีนะครับ ติดตามได้หมด เลยนะฮะ พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งนะคะ